มีผู้ชายวัยห้าสิบเอ็ดปีคนหนึ่งถูกแทงเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่บ้าน ค่ะ
เพื่อนชายคนสนิทเนี่ยคือเขาเป็นชายรักชายนะฮะ
บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นน้องชายของเขาเอง
เพราะว่าเขาอ้างนะ บอกว่าเขาก็คบหาอยู่กับผู้ตายนี่แหละ
แล้วถูกผู้ตายเนี่ยทำร้ายนะเพราะมีอารมณ์รุนแรงเขาก็เลยหนีกลับไปที่อื่น
หนีกลับไปแล้วไปเจอน้องชายพอน้องชายรู้เรื่องเนี่ยตามมาเอาเรื่อง
แต่มาเอาเรื่องนี่แบบโอ้โหถึงขั้นแทงเขาตายเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายนะครับที่ไปพบศพนะครับ
บ้านพักในถนนวิสุทธิกษัตริย์ซอยห้าตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ตำรวจกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบนะครับเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนยกสูงนะฮะ
แล้วก็กั้นห้องเป็นอิดบล็อกเลยนะฮะมีอยู่หนึ่งห้องนอนนะครับ
มีคราบเลือดเปื้อนอยู่ที่พื้นปูนนะครับมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะครับ
ข้าวของในบ้านเนี่ยกระจุยกระจายไปหมดส่วนนี้ฮะ
นายวีรชัยเหมือนเสมออายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่
ในสภาพถูกแทงเข้าที่ชายโครงกับลิ้นปี่ หลายแผลด้วยกัน
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมงนะครับก่อนมีผู้มาพบศพ
มีมีดอิโต้เปื้อนเลือดตกอยู่เล่มหนึ่งมีดปลายแหลมเปื้อนเลือด หัก ออกจากด้ามแล้วอีกหนึ่งเล่ม
มีสากกระเบือ เปื้อนเลือดอีกหนึ่งอันมีอิฐบล็อกเปื้อนเลือดอีกหนึ่งก้อนนี่นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
สอบสวนไปสอบสวนมาเนี่ยตำรวจไล่ไปถึงเพื่อนชายคนสนิทของนายวีรชัยผู้ตาย ชื่อว่านายอานนท์อายุสามสิบสี่ปี
นายอานนท์เนี่ยเขาบอกว่า เขากับผู้ตายรู้จักคบหากันมาประมาณยี่สิบปี แต่ นายอานนท์เขาอ้างนะฮะบอกว่านายวิรชัยผู้ตายเนี่ยมีนิสัยค่อนข้างโมโห
ร้ายชอบทำร้ายร่างกายทุบตีเขา เมื่อคืนนี้เขาก็ถูกทำร้าย
จนเขาต้องหลบกลับไปนอนที่บ้านคนรู้จักกัน ซึ่งน้องชายที่ เขารู้เรื่องเนี่ยเป็นน้องชายของเขานะฮะ พอรู้เรื่องว่าเขาถูกทำร้ายเนี่ยก็โมโหก็เลยบุกมาที่บ้านของนายวีรชัยนะครับแล้วก็ใช้มีดนะ ทำร้ายกันนะฟันจนเลือดแบบสาดกระเด็นเยอะแยะไปหมด
จนไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงอะนะสุดท้ายน้องชายเขาเนี่ย ทำร้ายนายวิรชัยจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
น้องชายจริงของผมเนี่ยก็คือ มันไม่มันเครื่องแกว่าชอบทำร้ายผมไง
สพเมืองพิสุนุโลกก็ติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุจนได้นะครับ
ชื่อนายมานพแดงชิวอายุสามสิบสามปีน้องชายของนายอานนท์นายอานนท์อายุสามสิบสี่
ไปจับได้ที่บ้านแล้วครับที่อำเภอวัดโบดนะครับก็คุมตัวไปสอบปากคำ
ผู้ต้องหาก็คือนายมานพสารภาพนะบอกว่าทำร้ายเขาจริงนะครับจนเสียชีวิตเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลอย่างละเอียดต่อไป
ว่าตกลงแล้วเนี่ยทำคนเดียวหรือเปล่ามูลเหตุต่างมันเป็นยังไงกันแน่
เพราะว่านี่เป็นคำกล่าวอ้างของทางเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตายแล้วก็ทางผู้ต้องหาที่เขาบอกมา ครับใช่ค่ะ